ที่กำลังจะทานข้าวหรืออะไรเนี่ยปิดตาดูไว้ก่อน

เพราะว่าคราวนี้เละตุ้มเป๊ะเลย
รถคันหนึ่งถูกสาดน้ำเสียใส่
รวมถึงอุจจาระป้ายเต็มรถเลยคุณผู้ชมฮะ
คุณกฤษณะสิริปุณอายุห้าสิบปี
เป็นอดีตช่างโยธาองค์การบริหารส่วนตำบลบางไผ่อำเภอเมืองฉะเชิงเซา
แล้วก็เป็นพ่อค้าขายมะพร้าวขูดภายในตลาดสดแห่งหนึ่ง
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองฉะเชิงเศร้า
หลังรถเก๋งของเขานะฮะที่จอดไว้บริเวณหอนาฬิกาชายน้ำบางปะกง
ถูกคนร้ายนำอุจจาระมาละเลงรอบคันรถเลย
ที่แรกที่ฉันดูนะตอนที่เห็นภาพก่อนนะ
อาจจะเป็นมูลนกเป็นขี้นกหรือเปล่าพอดูใกล้ไม่ใช่ละ
อุจจาระคนนะฮะและแก้วที่เมื่อกี้เอาไปคว่ำอยู่ตรงที่ปัดน้ำฝนน่ะ ค่ะ
ตำรวจเชื่อว่านี่เป็นแก้วที่บรรจุอุจจาระมา
เล่าเร็วแล้วกันนะ ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เพราะว่าคนร้ายใช้ของเสียต่างละเลงบนรถของ นายกฤษณะจริงนะครับ
แล้วก็มันแห้งเกลอะกรังติดรถแล้วนายกฤษณะเจ้าของรถก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าทุกคืนเขาจะจอดรถตรงนั้นนะฮะตรงหอนาฬิกาชายน้ำเนี่ย
เพื่อที่จะจอดไว้แล้วก็พายเรือข้ามฝั่งแม่น้ำกลับไปบ้านพัก
ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดปัญหาอะไรขึ้นเลยนะ
และตั้งแต่ออกจากราชการก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยนะครับ
แต่เขาย้อนเหตุกลับไปบอกว่าตอนที่รับราชการอยู่
เคยมีปัญหาขัดแย้งกับนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่ง
อันนั้นเป็นเหตุเก่าแล้วนานแล้วเหมือนกัน
และเมื่อไม่นานมานี้ ตัวของนายกฤษณะเนี่ยนะฮะ
ที่ทำให้ปลาตายแล้วก็อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ
ของนักการเมืองท้องถิ่นคนนั้นแหละที่เคยมีเหตุขัดแย้งกันนั่นแหละ
นายกฤษณะเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ เนี่ยน่าจะเป็นชนวนเหตุ
ที่ทำให้รถของเขาโดนละเลงเละแบบนี้
คืออันนี้คือสิ่งที่นายกฤษณะคิดนะยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรออกมาชัดเจนนะคะ
ใช่นะครับ
คิดว่ามันมันมันมีเหตุจูงใจอะไรยังไงใครที่ทำครับมีมีมี

อืมเหตุจาก เอออาจอาจ
ในเรื่องบางเรื่องนะครับ
ผู้ทำนี่คงจะไม่พอใจอะครับ

อาจอาจจะไปพาดพิงเข้าครับ
ส่วนร้อยเวรสอบสวนสพเมืองฉะเชิงเซา

เหม็นนะเหม็นนะ นะฮะ

วางแผนและเจาะจงมาก่อเหตุนะสำหรับผู้ก่อเหตุ
หลักฐานที่พบแก้วน้ำพลาสติกที่ครอบอยู่ตรงก้านปัดน้ำฝนเนี่ย
คงจะใส่อุจจาระที่เป็นน้ำมันเหลวมาแล้วมาสาดใส่รถ
แล้วก็มีอุจจาระบางส่วนตกอยู่ที่พื้นที่ท้ายรถ
คนร้ายเนี่ยคงจะเอาไม้เนี่ยมาปาดปาดเกี่ยกิ่งไม้เนี่ย
เพื่อเอาอุจจาระที่มันตกเอามาป้ายตามรถอีกที

ทีนี้ก็จะหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ว่าเป็นเรื่องของการข่มขู่หรือเปล่านะครับ